คงผมว่าชาวบ้านคงได้ยินเสียงปืนนะครับ
แต่ข้อที่จริงจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็ยังไม่มีนะครับ

ก็ผมก็ได้รับรายงานอยู่ตลอดนะครับท่านผบท่านก็ทราบนะครับ
คือผมว่าอาจจะได้ยินเสียงปืนกันนะครับ
เพราะว่ามันเป็นอาวุธสงครามเขายิงตก
โต้กัน ท่านค่ะปฏิบัติการเข้าเข้าบุกปะทะของเสียแป้งครั้งนี้
ท่านมองว่ามันอาจจะมีรอยรั่วตรงไหนไหมคะ?
เพราะว่าเสียแป้งก็ตั้งตัวได้ทันแล้วก็มีการยิงตอบโต้เจ้าหน้าที่มาก่อน
เขาโชคดีเขามีหมา หมามันเห่า
คือเขามีการเตรียมตัวอย่างดีครับก็ยืนยัน
แล้วมีอาวุธสงครามพร้อมตอบโต้ด้วย ครับ
นี่คือเป็นหมาในพื้นที่หรือพาขึ้นไปไปไปด้วยตั้งแต่แรก
คือผมไม่แน่ใจแต่ว่าหมาอยู่กับเขาอะครับ
ครับแสดงว่าต้องมีผู้สนับสนุนที่ช่วยเหลือเขาอยู่

ถ้าใครสนับสนุนก็ขอความร่วมมือแม้แต่ชาวบ้านด้วยนะครับ
เพราะว่าถ้าให้ความช่วยเหลือเราก็จะต้องดำเนินคดี

เพราะตำรวจเนี่ยก็จะทำหน้าที่ของเราในส่วนที่ เอ่อ
อยากให้มามอบตัว นะครับไม่อยากให้เกิดความสูญเสีย ครับ
ก็จุดที่เขามีการปะทะแล้วก็ถอยล่น
คือมันอยู่ในป่าลึกนะฮะ ครับ
เราต้องการให้ คนผิดนะครับมาถูกลงโทษตามกระบวนการของกฎหมาย นะครับ
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมฮะเพราะว่าในส่วนของท่านผู้ช่วยอิทธิพลนะฮะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ท่านผู้บัญชาการปิยวัฒน์ผู้บัญชาการภาคเก้า
มาเป็นส่วนที่มาให้กำลังใจ ยุทธการต่างๆการ
ฏิบัติก็ปฏิบัติตามแผนตาม
ข้อกฎหมายที่ ตำรวจเราได้กำหนดไว้แล้ว
นะครับ อันเงินสัมพันธ์นะครับคิดว่าจะจะเข้ามาใช้ ก็ก็ได้จากท่านนี่แหละฮะเดี๋ยว
ก็ช่วยกระจายข่าวด้วย ว่าขอให้มามอบตัว
แล้วว่าเสียแป้งอยู่บนเขาบรรทัดตรงนี้ค่ะบ้านตระนะเรามีความหวังไหมคะว่าจะสามารถจับกลุ่มเสียแป้งได้ภายในกี่วันไหมคะ คือผมว่าผมไม่กดดันนะครับ
แล้วท่านผบท่านก็ไม่กดดัน เราก็พยายามทำเต็มที่
นี่ก็ยี่สิบกว่าวันแล้ว นะครับแต่ผมคิดว่าเราทำงานให้สำเร็จ
เป้าหมายไม่มีการสูญเสียดีที่สุดนะครับ
มารับโทษตามกฎหมาย นะครับ
ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็อยากให้มามอบตัว
ท่านก็ได้มีบัญชามาที่ผมนะครับ
ผมก็เพิ่งลงเครื่องมานะครับแล้วก็ฝากห่วงใย

นี่เป็นสดล่าสุดจากการให้สัมภาษณ์ของทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ที่เดินทางไปในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ